คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้โอ้
กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝีพายกันหน่อย
ครั้งนี้นะคะ ทีมเราชื่อทีมอะไรคะ

กี่ฝีพายคะสามสิบหรือสี่สิบ

ตอนนั้น ไป พันแสง เจอกับทีมอะไรนะคะ

สามเดือนที่ซ้อมอย่างเดียวไม่กินข้าวกินปลาเลย อ่าไม่ใช่ต้อง

เสน่ห์ของการแข่งขันเรือยาวในจังหวัดพิจิตรเนี่ยคืออะไรคะ
วันนี้เราลงแข่งกี่ประเภทยังไงบ้าง?

มั่นใจมาเต็มร้อยเลยนะเดี๋ยวจะแข่งตอนกี่โมง
ก็บ่ายสามโมงครับ ครับ บ่ายสามโมงเตรียมที่จะแข่งแล้ว
เอาล่ะในรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวจะลงไปแข่งแล้ว
ขออีกคำถามหนึ่งแล้วกัน มั่นใจไหมว่าเราจะชนะวันนี้ ค่ะ
มั่นใจครับ ขอเสียงหน่อยมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะ
เต็มร้อยแล้วครับ มั่นใจเต็มร้อยแล้วครับ เออเอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้แชมป์ไหม ถูกต้องแล้วนะคะ
วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลย
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ไฮไลท์อีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยนะคะของการแข่งขันเรือยาวประเพณี
ถ้วยพระราชทานในจังหวัดพิจิตรครั้งนี้นะคะ
เราได้เห็นถึงเรื่องราวของความรักความสามัคคีของคนในจังหวัดพิจิตร
มากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ควร ถูกต้อง
อนุรักษ์สืบสารกันเอาไว้เพราะว่าจัดต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีแล้วด้วย
อย่างที่บอกนั่นแหละมันเหมือนเป็นการรวมญาติของชาวพิจิตร
ใครที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับที่เป็นชาวพิจิตรเขาก็ต้องกลับมา
ยังถิ่นบ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดพิจิตรภายในงานนี้
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าอบอุ่นมากสำหรับวันนี้นะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณคนพิจิตรนะคะให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี โอ้ต้อนรับดีมาก
อาหารก็อร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ดีกว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว
แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศของการแข่งขันเรือยาวประเพณี
เช่นเดียวกับเราเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในวันจันทร์พร้อมกับคุณนิวนาว
ถูกต้องในช่วงเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้า
นั่นคือตลอดข่าวเช้านี้และเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์อย่างเดียวสิ
ปะโถวันเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์นะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป